นี่ก็เป็นเรื่องของเด็กค่ะเด็กนักเรียนหญิงชั้นมห้าค่ะ
ที่จังหวัดนครพนมนะคะคือแม่เนี่ยเห็นลูกสาวมีอาการผิดปกติซึมเศร้าผิดปกติ
ลูกสาวก็ไม่ยอมพูดอะไรแต่แม่ก็พยายามเค้นถาม
จนสุดท้ายมารู้ว่าถูกคุณครูล่วงละเมิดทางเพศ
แล้วก็คุณครูคนนี้ชอบส่งข้อความแชททางไลน์ไปคุยในลักษณะเชิงชู้สาวตลอด
ตามรายงานข่าวบอกว่าครูคนนี้เนี่ยส่งไลน์หาลูกศิษย์ผู้หญิงเชิงชู้สาวเจ็ดคนนะคะ
อย่างน้อยนะตั้งแต่ปีห้าแปด สองห้าห้าแปดมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะ
ครูซอโซ่ค่ะตัวย่อสอนวิทยาศาสตร์โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนครพนม
อันนี้คือข้อความของน้องผู้หญิงคนนี้ที่อายุสิบเจ็ดเรียนอยู่มห้านะคะ
ที่คุณแม่บอกว่าเค้นถามว่าลูกเป็นอะไรทำไมซึมเศร้าผิดปกติ
ลูกก็เลยยอมบอกว่าครูหนุ่มคนนี้ล่วงละเมิดทางเพศ
แล้วก็ไปดูข้อความแชทเนี่ยข้อความเชิงชู้สาว ชวนไปร่วมหลับนอน
ส่งลิงก์กลุ่มลับจัดการมีเพศสัมพันธ์หมู่เนี่ยค่ะ
ส่งแบบเนี้ยให้เด็กนักเรียนหญิง ชั้นมห้า น้องเขาอายุแค่สิบเจ็ด
ตัวเองเป็นครูส่งอะไรแบบนี้ภาพแบบนี้ให้กับนักเรียน
คือก่อนหน้านี้พ่อกับแม่ของน้องบอกว่าพฤติกรรมของลูกสาวคือแปลกมาก
อยู่ดีก็ไม่พูดไม่จาซึมเศร้าไม่อยากไปโรงเรียนในช่วงเดือนสองเดือนนี้นะคะ
สุดท้ายลูกสาวยอมเล่าให้ฟังว่าถูกครูสอนวิชาวิทยาศาสตร์
โรงเรียนที่น้องเขาเรียนอยู่นี่แหละค่ะล่วงละเมิดทางเพศแล้วก็ไปเห็นข้อความนี้
พ่อแม่ของเด็กก็เลยนำหลักฐานมาร้องกับสื่อมวลชนเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบให้หน่อย
แต่ที่ยังไม่ได้แจ้งความกับตำรวจเพราะกลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
เพราะว่าน้องเนี่ยบอกกับแม่ว่าครูหนุ่มคนนี้มีพฤติกรรมแบบนี้มานานแล้ว
มีเพื่อนนักเรียนหญิงอีกหลายคนตกเป็นเหยื่อแต่ไม่มีใครกล้าออกมาเปิดเผยข้อมูล
เพราะครูคนนี้คมขู่สารพัดค่ะ
ว่ารุ่นพี่ รุ่นพี่โดนเขาทำร้าย ทางด้านจิตใจ อย่างรุนแรง
ทำอะไรเขาไม่ได้สักอย่าง เล่นงานอะไรเขาไม่ได้สักอย่าง
เขาบอกว่าเขามีอำนาจมากเขาแชทคล้ายๆกับแชทของเพื่อน
นี่ค่ะตามรายงานข่าวบอกว่าโอ้โห ครูคนนี้เนี่ยนะ
คมขู่ทุกอย่างอ้างว่าสนิทกับอดีตนายตำรวจใหญ่
อ้างว่าสนิทกับอดีตรัฐมนตรีแล้วก็ย่ามใจทำแบบนี้อยู่บ่อย
นักเรียนหญิงที่ตกเป็นผู้เสียหายหลายรายเขากลัวเขาไม่กล้าแจ้งความ
พอไม่ได้แจ้งความเรื่องมันเลยยังไม่แดง
พอเรื่องยังไม่แดงย่ามใจทำแล้วทำอีกเนี่ยค่ะครูคนนี้เนี่ยค่ะครูซอโซ่คนนี้
แม่ของน้องนักเรียนหญิงผู้เสียหายบอกว่ามีหลักฐานเป็นภาพถ่ายนะคะ
ของครูหนุ่มคนนี้นอนอยู่บนเตียงในสภาพเปลือยเปล่ากับลูกศิษย์สาวคนหนึ่ง
ให้กับลูกศิษย์สาวอีกหลายคนเป็นลักษณะของการเชิญชวน จูงใจ
ให้มีเพศสัมพันธ์เนี่ยภาพแบบนี้ค่ะ นี่คือหลักฐานสำคัญนะคะ โอ้โห
ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสิบสอง
นายจักราวุฒิสอนโกสาบอกว่าหลังจากได้รับเรื่องร้องเรียนนี้ผ่านทางสื่อมวลชน
ประสานไปที่ผู้บริหารโรงเรียนนี้ให้มีการตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง
ประสานทีมสหวิชาชีพไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้นะคะ
เราคงต้องให้ความเป็นธรรมทุกฝ่าย ฝ่ายที่เป็นผู้เสียหายผู้ที่ร้องเรียนนะครับ
ซึ่งก็เป็นนักเรียนเองเราก็ต้องมีมาตรการที่จะดูแลเรื่องของความปลอดภัย
เรื่องของการให้สิทธิ์เด็กเต็มที่จะมีทีมของสหวิชาชีพเข้าไปช่วย
ในการที่จะดูแลเรื่องเรื่องพูดง่ายว่าเรื่องกำลังใจ
ส่วนเรื่องในการดำเนินการหาข้อที่จริงนั้นนะครับ
ก็ได้สั่งการลงไปให้ผู้บัญชาคือผู้อำนวยการโรงเรียน
ได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการสืบข้อเท็จจริงก่อน
ขั้นตอนอย่างนี้นะครับถ้ามีมูลมูลเหตุเพียงพอ
นะครับ ก็จะดำเนินการตามขั้นตอนเป็นวินัยต่อไป
คุณผู้ชมแล้วพอเรื่องนี้ถูกเปิดเผยออกมานะ
มีภาพนี่ค่ะครับลูกกระสุนปืนสี่นัดถืออยู่ในมืออะ
เมื่อมีข้อสงสัยสิ่งที่ควรจะเป็นคือถามไม่ใช่เดาคำตอบ
โพสต์ภาพแบบนี้หมายความว่ายังไงครับคืออะไรคะ
ล่าสุดนะคะมีรายงานว่าคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง
มีมติย้ายครูคนนี้ไปแล้วนะคะ
จะได้ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคณะครูไม่ไปข่มขู่เด็กนักเรียน
ระหว่างที่เขาสอบสวนขยายผลกันอยู่นะคะ
มีคำสั่งด่วนให้ไปรายงานตัวที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
มัธยมศึกษาเขตยี่สิบสองในวันพรุ่งนี้
ถ้าหลักฐานชัดให้ออกจากราชการค่ะ
ไม่ได้แบบเออย้ายย้ายไปสอนที่อื่นไปอยู่ในพื้นที่อื่น
ถ้าหลักฐานชัดออกไปเลยค่ะ
คือชาวบ้านบอกว่าบางทีการย้ายครูไปอยู่โรงเรียนอื่นเนี่ย
มันก็น่ากลัวในที่อื่นค่ะ